คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะคือในโรงงานมีคนหมดสติ
พอได้รับแจ้งแล้วก็แจ้งทางกู้ภัย
กู้ภัยก็รีบมาช่วยเหลือมาปั๊มหัวใจ
ตอนปั๊มหัวใจเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญญาณชีพนะ
แล้วทีนี้พอไม่มีสัญญาณชีพแล้วเป็นยังไงอะ
หลังจากนั้นกู้ภัยเองมาพักมาพักอยู่สักแป๊บนึง
ปรากฏว่าตัวกู้ภัยนะ เลือดกำเดาไหล หมดสติ ฮะ เอ้า
แล้วกลายเป็นกู้ภัยก็เสียชีวิต

เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองศพเลยค่ะคุณผู้ชม

ตำรวจไปที่โรงพยาบาลราชธานี
ไปตรวจสอบสภาพศพของนายสมศักดิ์ศรีเสือ
คนนี้คือกู้ภัยนามเรียกขานคือรหัสอุทัยสี่หนึ่งหกค่ะ
เป็นกู้ภัยของอายุทยารวมใจ

แล้วดูสิเลือดเป็นเลือดออกจากจมูกเหมือนเลือดกำดาวไหลอะค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยนะก็รู้ว่าตัวกู้ภัยคนนี้นายสมศักดิ์เนี่ย
เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ในโรงงาน
แล้วตัวกู้ภัยเองก็หมดสติหลังจากนั้นก็เสียชีวิต

ตีสามได้รับแจ้งนะว่ามีผู้ป่วยหมดสติอยู่ในโรงงาน
แถวนิคมอุตสาหกรรมโรจนะหนึ่ง
ทีนี้กู้ภัยก็รีบไปเลยค่ะไปช่วย
ประสานกับกู้ภัยในพื้นที่ด้วยบอกว่าตามมาสมทบนะ
ที่ แถวนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ
หลังจากนั้นค่ะตัวของนายสมศักดิ์กู้ภัย
ก็ตามมานะเป็นคนปั๊มหัวใจให้กับผู้ป่วย
ตอนที่กำลังรอรอรถฉุกเฉินมา
แต่ปรากฏว่าตอนที่รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลมาถึงเนี่ยนะ
ผู้ป่วยที่ได้รับแจ้งรอปภโรงงานเนี่ย

ก็ต้องรีบพาตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลก่อน
ก็มายืนพักยืนข้างเพื่อน
แต่จู่พี่สมศักดิ์แกเป็นลม
ฟุบหมดสติไปเลยแล้วเลือดไหลออกจมูก
เพื่อนก็ตกใจสิรีบพาส่งโรงพยาบาล
แต่ไม่ทันพี่สมศักดิ์เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม

ทำงานกับหน่วยกู้ภัยอายุทยารวมใจมา สิบห้า ปีคิดดู
เป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนอื่น
ทีนี้พอเพื่อนรู้เรื่องนี้นะทุกคนเสียใจหมด
คิดไงว่าพี่สมศักดิ์จะจากไปเร็วแบบนี้นะคะ

ก็มาจากพิศนุโลกติดต่อขอรับศพ
จะกลับนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดด้วย
พ่อของพี่สมศักดิ์บอกว่าเอาจริงนะ
นี่เท่ากับว่าลูกผมก็ตายในขณะปฏิบัติหน้าที่
ผมก็ภูมิใจลูกผมได้ทำงานที่รักจนวินาทีสุดท้าย
ถามว่าพ่อลูกคุณพ่อมีโรคประจำตัวอะไรด้วยไหม
บอกอ๋อมีก็มีความดันมีความดันโลหิตสูงกับโรคเกา
ส่วนรปภที่หมดสติ ก็คือนายบุญรอดกรีพารานะคะ
คือตัวรอปภหมดสติพยายามปั๊มแล้วไม่มีสัญญาณชีพ

ญาติรับศพไปตั้งแต่ตอนเช้าไป
รับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ
แล้วก็จะนำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาที่จังหวัดอ่างทอง
โอ้โหมันกลายเป็นเราไม่ค่อยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เนอะ
กู้ภัยไปช่วยชีวิตสุดท้ายตัวพี่กู้ภัยเองก็เสียชีวิตด้วยนะคะ

คนที่ทำงานหนักทำงานแบบต่อเนื่องยังไงก็ตรวจเช็คสุขภาพ